ขอโชคกันบ้างดีกว่าเอ๊ะแต่ว่าก่อนจะขอโชคมันมีการทำพิธีกรรมที่เรียกว่าเป็นการเรียกขวัญของชาวอีสานค่ะ
นี่ค่ะจังหวะเพลงนะมีหมอแคนด้วยนี่รู้เลยว่าชาวอีสานแน่
แต่จังหวัดตึ้งสุดท้ายนี้เราประกอบให้คุณผู้ชมได้ตื่นเต้นไปกับเรานะคะ
คนทำพิธีนี่หน้าขาวจังเลย
ค่ะเขาก็ทำประกอบพิธีมีการแต่งตัว

เนี่ยค่ะเรียกว่าพิธีรำผีฟ้าพญาแถนนะคะเป็นพิธีกรรมโบราณของชาวอีสานใต้
ซึ่งพิธีกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อบูชาผีฟ้าและพญาแถนค่ะ
เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคนอยู่บนบ้าน
รักษาโรคภัยหรือเรียกขวัญผู้ป่วย
ใครเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็มองว่าเออขวัญขวัญหนีดีฝ่อไงก็ต้องเรียกขวัญกลับมา
หรือแม้แต่เรื่องของการขอเพื่อให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
ช่วยเรื่องการเพาะปลูกการทำการเกษตรด้วยนะคะ
ในพิธีนี้ค่ะคุณจะมีการจัดบายสีเครื่องเส้นไหว้นะคะ
ทำอย่างสวยงามจากนั้นก็จะให้ร่างทรงเป็นคนทำพิธีกรรมค่ะ
ซึ่งร่างทรงนี่แหละเหมือนจะเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับผีฟ้าหรือพญาแถน นะ ค่ะ
ให้มาทำการสิงสถิตร่างแล้วก็ทำพิธีกรรม
คนโบราณเขาเชื่อนะคุณถ้าปีไหนไม่ได้จัดพิธีกรรมนี้
ผีฟ้าพญาแถนจะโกรธ แล้วก็จะทำให้ฝนตกต้องไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น

มาไวจริงนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่ะทางพิธีกรรมแบบนี้ก็น้อยพื้นที่ที่เขาจะทำกัน
ก็ยังมีลูกหลานบางพื้นที่บางส่วนบางคนบางหมู่บ้านนี่แหละ
ยังคงสืบสารพิธีกรรมนี้อย่างต่อเนื่องก็เรียกได้ว่าไม่ให้มันสูญหายไป
เพราะว่าชาวอีสานกับความเชื่อเรื่องผีเนี่ยเป็นของคู่กัน
นะคะก็จะทำพิธีแบบนี้อยู่เรื่อยแต่ว่าแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้าง
เรื่องการขอฝนนี่ก็ทำกันทุกปีอยู่แล้ว นะก็หวังว่าจะตกต้องตามฤดูกาล จริง
แต่ปีนี้มาเร็วหน่อยนะ คือบางที่มาแต่บางที่ก็ไม่มา
ก็จริงเนาะ